เรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่เรียกว่าพูดถึงกันมาตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะ
สำหรับกรณีที่พี่หนุ่มสอนรามออกมาปิดฉากรักกับอดีตภรรยาคุณติ๊ก
แล้วก็การติดพนันออนไลน์ของฝ่ายหญิงเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
พี่หนุ่มเนี่ยไปออกรายการแฉของพี่มดดำนะแล้วก็เปิดใจถึงเรื่องราวชีวิตคู่ที่พัง
เพราะปัญหาทางการเงินที่อดีตภรรยาได้ก่อเอาไว้
ตอนนั้นที่เป็นข่าวเป็นคราวขึ้นมาจนตำรวจตรวจสอบแล้วว่า
เส้นทางการเงินนี้มันโยงไปถึงการพนันออนไลน์ด้วย
พี่หนุ่มบอกว่าช่วงแรกนะคะตามใช้หนี้ให้ไปทั้งหมดเนี่ยเจ็ดแสนห้า
ช่วงแรกนะต่อมาก็เจอเรื่องคดีหน้ากากอนามัยที่ต้องออกมาแถลงชี้แจงไลฟ์เฟซบุ๊คกันไป
ก็ต้องควักเงินส่วนตัวให้อีกเก้าแสนเพื่อชดใช้ให้กับคู่กรณี
ใช้หนี้ไปให้เนี่ยหลักล้านแต่ก็ไม่เห็นว่าอดีตภรรยาจะแก้ไขหรือว่าปรับปรุงตัวเองยังไง
ตรงกันข้ามหนักขึ้นด้วยค่ะหนักขึ้นถึงขั้นมีคนมาทวงหนี้ถึงที่บ้าน
พี่หนุ่มรู้สึกว่าคุณแม่กับลูกสาวน้องวีจิไม่ปลอดภัย
เริ่มเห็นถึงความไม่ปลอดภัยของตัวเองจึงตัดสินใจประกาศตัดขาดกับคุณติ๊กตามที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้นั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
พี่หนุ่มบอกว่าจริงที่ผ่านมาตัวเองไม่อยากจะออกมาพูดนะเรื่องส่วนตัวอะไรแบบนี้
เพราะมันเจ็บด้วยกันทุกฝ่ายจริงพอครอบครัวมันแตกมันพังด้วยกันทั้งคู่
คนที่แย่ที่สุดคือลูกค่ะแล้วมันก็มีเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าปวดใจเหมือนกันนะ
พี่หนุ่มเล่าบอกว่าเคยลองถามอดีตภรรยาว่าถ้าตัวพี่หนุ่มเองหาเงินมาใช้หนี้แทนให้ไม่พอ
ลองเอาทองลูกไปขายดูไหมแล้วได้คำตอบกลับมายังไง คำตอบกลับมาจากอดีตภรรยาบอกว่า ทองขายไปหมดแล้ว ว่า
และทั้งหมดทั้งมวลที่เจอมามันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้พี่หนุ่มตัดสินใจว่าชีวิตคู่มันไปต่อกันไม่ได้
พี่หนุ่มพูดเอาไว้แบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม คนรักกันไม่ทำไม่ทำกันแบบนี้ทำกันแบบนี้ไม่ได้
คุณขโมยของของเรา เอาของลูกไปขายมันเดินต่อไปไม่ได้แล้ว ซึ่งภายหลังจากการเปิดใจในรายการค่ะ
พี่หนุ่มก็โพสต์ภาพคู่และคำสอนของคุณพ่อชุมพรเทพพิทักษ์พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชม ให้ป๋าคุ้มครองวีจิ
วีจิโตขึ้นจะนำคำสั่งสอนของป๋าที่ปลูกฝังมาไปสอนลูกต่อก็คือเรื่องของคุณธรรม
จริยธรรม ความซื่อสัตย์ความสุจริต พอเพียงประหยัดอดออม ตอบแทนคุณคน แล้วก็ติดแฮชแท็ก เซฟวีจิ
แฮชแท็กอีกอันก็คือซามูไรพ่อลูกอ่อนโดยโพสต์นี้ค่ะคุณผู้ชมสังเกตให้ดีนะคะ
ก็คือไม่มีการติดแท็กถึงไอจีอดีตภรรยาอีกแล้วด้วย
ตอนนี้ค่ะพี่หนุ่มยังไม่อนุญาตให้คุณติ๊กมาเจอลูกนะคะ
เขาบอกว่ามีอะไรให้ติดต่อผ่านที่ปรึกษากฎหมายของพี่หนุ่มเท่านั้น
ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่หลายคนพูดถึงกันมากว่าแบบ
มันเป็นปัญหาเรื่องของหนี้สินแล้วก็ครอบครัวที่มันไปต่อไม่ได้เพราะว่า

จะบอกไว้เลยว่าการพนันเนี่ยนะมันทำให้แบบทุกครอบครัวทุกคนเนี่ยแตกแยกแตกหักกันไปหมดเลยนะ

คุณดูคุณหนุ่มไปแล้วใช่ไหมมาดูฝั่งคุณติ๊กบ้างก็มีความเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันใช่
วิจิจ๋าลูกตื่นหรือยังนะ
แม่อยู่ตรงนี้มันมีหลายอย่างต้องปรับตัว
แม่ต้องประหยัดเพราะแม่มีแต่ตัว
อาจจะไม่สบายเหมือนบ้านเราแต่แม่ก็ไม่แย่อย่างที่คิด
ตอนนี้มีพี่ใจดีเมตตาให้งานแม่มาบ้าง
แม่ดีใจมากเลยที่แม่จะค่อยทยอยใช้หนี้พี่เขาไปบางส่วน
สักวันเราต้องได้เจอกันสักวันแม่ต้องได้หอมได้หอมกอดลูก
หวังว่าสักวันเราจะได้นอนกอดกันนะลูก
ช่างมันปล่อยผ่านทำปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะ
แล้วก็ลงท้ายแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ด้วยรักจากแม่ด้วยรักจากอดีตว่าที่ภรรยา
นี่นะคะก็ยังมีการเล่นโซเชียล
แล้วก็มีการแบบว่าโต้ตอบกันไปมาแบบนี้นะคะ
อันนี้ดิฉันขอยกคำคุณแจ๊กกะลินมาพูดแล้วกันนะว่า
คุณติ๊กเนี่ยควรจะห่างหายจากโซเชียลไปสักพักนึง
เลิกโพสต์เลิกอ่านคอมเมนต์ไปสัก ต้องบอกว่าพักก่อนทำใจกันก่อน
เชื่อว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นกว่านี้แน่นอน
เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะสำหรับทั้งสองฝ่ายทั้งพี่หนุ่มทั้งคุณติ๊กเลยนะคุณผู้ชม